ทุกชีวิตมันมีค่าเหมือนกันหมด
ทุกชีวิตมันก็รักชีวิตของมันหมด
ไม่ว่าจะมีปัญหาติดคงติดขัดอะไรตรงไหนอย่างไร
ก็ต้องช่วยแบบนี้ค่ะ

แต่ติดรั้วกำแพงอยู่แบบนี้
ติดขนาดที่ว่าออกเองไม่ได้

เพราะมันออกไม่ได้แล้วเอาไม่ออกแล้ว
นี่คือตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ยาวสามเมตร
ติดอยู่กับรั้วบ้านเลขที่สิบเจ็ดทับสอง

คุณวันธนีจำนงสอนเจ้าของบ้านเธอเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยเธอออกไปเดินเดินเล่นหน้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของสัตว์ ก็มองหาเอ๊ะ ครับ
เสียงร้องของสัตว์มาจากไหนหายังไงก็หาไม่เจอ
ก็ตัดสินใจค่อยฟังแล้วก็เดินเดินไปสิ
เดินตามเสียงไปสิเสียงอยู่ตรงไหนสุดท้ายภาพที่เห็น
แบบนี้เลยเจอกับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
ใหญ่มากเลยคุณแล้วมันติดคาอยู่ที่รั้วบ้านแบบนี้อืม
งานนี้คุณพี่เขาเลยบอกว่าต้องขอความช่วยเหลือไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วค่ะ
ให้เขาช่วยหน่อย คือเขาต้องนำอุปกรณ์ชุดใหญ่อะ
เพื่อที่จะมาช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองในครั้งนี้คือภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่นักคุณคะ จริง
ภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้
เป็นอุปกรณ์ตัดถ่างค่ะค่อยทางทางทางรั้วเหล็กตรงนี้ออก
เพื่อที่จะช่วยดึงเจ้าตัวเงินตัวทองออกมาแล้วในขณะที่ช่วยเหลือ
จะต้องทำยังไงรู้ไหมคะเอาผ้ามาปิดตาเจ้าตัวเงินตัวทองเอาไว้ก่อน
เพราะไม่งั้นมันตกใจพอมันตกใจเนี่ยมันจะดิ้น
พอมันดิ้นแล้วมันอาจจะทำให้ตัวมันมีบาดแผลได้จากการที่เขากำลังใช้อุปกรณ์ในการถางอยู่
ก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่ทุรักทุเลคุณทุลักทุเลขนาดไหนคุณดู
หามไปอย่างนี้เลยเหรอ หามกันแบบนี้ค่ะก็ช่วยมันออกมาได้แล้วนี่ทำยังไงดีอะ
ก็ต้องเอาไม้ไผ่มามัดตัวมันติดไว้แล้วก็แบกมันไปเพราะมันตัวใหญ่นี่คุณ
แบกมันแล้วก็เนี่ยกำลังจะไปปล่อยมันลงคลองมันจะได้ไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะ
หมดสภาพเลยเฮียเอ้ย